คุณผู้ชมฮะผมเนี่ยนะไปเจอเรื่องราวแปลกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งป้าย
ป้ายที่เขาขึ้นเอาไว้แล้วเป็นการติดประกาศในการรับสมัครงาน
สมัครงานมันก็ดูทั่วไป เรื่องของ คุณวุฒิต่าง
ใช่เขาก็ติดเอาไว้ว่าอยากจะได้อะไรแบบไหนคุณสมบัติอะไรต่าง
แต่ผมไปเจออยู่ป้ายหนึ่งบอกเลยว่าแปลกมาก
ผมก็เลยต้องนำมาเล่าในช่วงของ
คุณชนะอยากเล่า
โหแม่ขอบคุณซาวแล้วก็ขอบคุณทีมงานช่างภาพนะครับ
นี่อะไรอะ นี่ดูป้าย
ไปดูป้ายไปรับสมัครแม่ม่ายวงเล็บตำแหน่งผู้ช่วย

ยังไงอะคะ ต้องแม่ม่ายเท่านั้นแล้วคุณสมบัติล่ะ

รูปต้องสวย บอกเลยว่ารายได้ดี
กลางคืนมีโอทีนะจ๊ะ

คือถ้าขยันไงอย่าไปคิดอะไรเยอะ

เขาบอกว่ามีป้ายข้างล่างที่ดูแล้วน่าสนใจกว่าป้ายข้างบน

เขตห้ามทารุณสามี

เขาบอกว่าป้ายนี้ได้รับการสนับสนุนโดยร้านโกบังเทลเลอร์บูติก

ทั้งสองป้าย ได้แต่ใดมา ไปเจอกับ ยังไงคะ
โกบังเลยครับคนนี้ครับโกบังชื่อจริงคุณสมบัติมูเกม

โกบังบอกว่าป้ายนี้ติดจริงรับสมัครจริงไม่ได้มาเล่นนะจ๊ะ
โกบังเล่าว่าตัวเขาเนี่ยเปิดร้านรับตัดเสื้อผ้า
ชื่อว่าร้านโกบังเทลเลอร์บูติกตั้งอยู่เลขที่เจ็ดหนึ่งเก้าทับหนึ่งหมู่
ร้านนี้อยู่แถวริมถนนเพชรเกษมสายเก่าใกล้กับมัสยิดควนลัง
ตอนนี้โกบังกำลังหาผู้ช่วยอยู่ครับ
คือเขาบอกว่าจริงเขาก็ทำอยู่กับลูกสองคนแต่ลูกโตแล้ว
โกบังเลยขาดคนช่วยงาน
ที่ผ่านมาโกบังแกก็รับสมัครนะ
ก็คือเป็นเด็กสาวแล้วก็ผู้หญิงที่มีครอบครัวมาทำงานด้วยนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่า ส่วนมากทำงานกันแป๊บเดียว ค่ะ

คนมีปัญหายังไง เป็นคนมีสามีแล้วมีปัญหากับสามี ทะเลาะกับ สามีบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ได้มาทำงาน เขาว่า อย่างนั้น ยังไง อ๋ อ คืออย่าง นี้คนคนที่มีครอบครัวบางทีเขาต้องแบ่งเวลาไปดูแลครอบครัว เออมันก็เป็นเรื่องปัญหาภายในครอบ

ตัดปัญหา รับเฉพาะแม่ไม้ไปเลย ใช่เอาแบบไม่มีสามีนะ เออต้องแบบนั้นเลยโกบังว่างั้นเอาแต่ผมว่านะมันมีมากมายหลายความเห็นผมไม่ขอเล่าต่อแล้วกัน เออไม่มีสามีแล้ว ค่ะ
เรื่องของเรื่องเป็นความแปลกเอามาให้ดูกัน
เออแปลกนะจ๊ะ